เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา
ไฟไหม้ตลาดจตุจักรภูเก็ตนะคะ
ก็ทำให้มีความเสียหายเนี่ย

สร้างเรียงกันเป็นล็อกเป็นร้อยล็อกเลยนะคะ
ตั้งอยู่ในตลาดจตุจักรภูเก็ต
หรือว่าตลาดท้ายรถเก่าที่อำเภอเมืองภูเก็ตค่ะ
คือไฟลุกไหม้อย่างรุนแรงแล้วก็รวดเร็ว

เจ้าหน้าที่ก็ต้องระดมรถดับเพลิงกว่าสิบคันไปฉีดน้ำ
เพื่อสกัดไม่ให้ไฟลุกลามไปยังอาคารพาณิชย์ที่อยู่ใกล้
ใช้เวลาในการควบคุมประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ
จึงสามารถควบคุมไฟเอาไว้ได้
เบื้องต้นก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งคน
ถูกไฟลวกตามร่างกาย
จากการสอบถามชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์แถวนั้นนะคะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ย
ได้กลิ่นเป็นกลิ่นเหม็นไหม้ออกมา
หลังจากนั้นเห็นเปลวไฟลุกไหม้ขึ้นบริเวณร้าน

ก็เลยชวนเพื่อนที่อยู่แถวนั้นสักห้าหกคน

ก็เลยรีบแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่นะคะ
ด้านตำรวจสพเมืองภูเก็ตบอกว่า

พบว่าร้านค้าถูกไฟไหม้ไปกว่า แปดสิบ ร้าน

สาเหตุก็น่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร

จะต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ย

อย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ